เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับทุกผู้ชมครับเราเคยถามผู้สมัครว่า
ถ้าได้เข้าไปเป็นผู้ว่ากอทมเนี่ยในหนึ่งร้อยวันแรกเลยเนี่ย
จะทำอะไรให้คนกรุงเทพก่อนค่ะวันนี้ลองมาฟังกันอีกทีนึงนะฮะ
แต่ว่าเราเอาผู้สมัครที่เป็นผู้หญิงนะอ่า
ในมุมมองของผู้สมัครหญิงเนี่ยเขาจะทำอะไรก่อนให้คนกรุงเทพนะครับ
เข้าไปในร้อยวันแรกคุณรสนาโตศิตระกูล
นี่เป็นผู้สมัครผู้ว่ากอทมหมายเลขเจ็ดนี่อดีตสวกทมนะฮะ
คุณรสนาเนี่ยบอกว่าสิ่งแรกที่จะทำเลยนะครับ
ถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมจะแก้ปัญหาน้ำท่วมก่อนเลย
ฝนแรกของฤดูที่ตกลงมาในกรุงเทพเนี่ยต้องไม่มีน้ำท่วมขัง
แม้ปัญหาน้ำท่วมจะเกิดขึ้นซ้ำซากแต่ก็ต้องจัดการ
คุณรสนาบอกว่านโยบายต่อไปคือจะรื้อระบบจัดการขยะ
จะเปิดสัญญาจัดจ้างเอกชนที่เข้ามารับสัมประธานกำจัดขยะให้คนกรุงเทพ
เพราะที่ผ่านมามันมีความคลุมเคลือไม่โปร่งใส
จนมีคำถามว่ากำจัดขยะอย่างไรจนทำให้ขยะเนี่ยมันล้นเมือง
การเลือกตั้งสมมติเดือนพฤษภาออกมาเนี่ย
เราก็ใกล้หน้าฝนแล้วใช่ไหมฮะเราก็อาจจะต้องมาดูเรื่องระ
เรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรต่อมีอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูนะ
อะไรที่จะเป็นเรื่องที่เป็น priority ในแง่ของการที่เราจะต้องไปทำ
แต่ไม่ใช่แปลว่าทำเรื่องนั้นแล้วเราจะไม่ทำเรื่องอื่น
คิดว่าประเด็นที่สำคัญคือต้องเข้าไปดูในเรื่องระบบงบประมาณทั้งหมด
ว่ามีการใช้จ่ายกันยังไงบ้าง
ทางฝั่งของนางสาวสสิการวัฒนจันทร์ผู้สมัครหมายเลขสิบหกค่ะ
เป็นผู้สมัครที่มีอายุน้อยที่สุดในครั้งนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมบอกว่ามีแผนระยะสั้นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชัดเจนอยู่แล้ว
ถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมจะจัดตั้งอาสาระวังภัยชุมชน
เพิ่มไฟตามทางเท้าตามพื้นที่เสี่ยงนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากแผนพัฒนากรุงเทพที่จะต้องดำเนินการอยู่แล้ว
เราสามารถจัดตั้งอาสาระวังภัยชุมชนได้เลย
สร้างความปลอดภัยให้กับคนในชุมชนได้เลย
สามารถจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการกล้องวงจรปิดได้เลย
ให้คนสามารถดูกล้องวงจรปิดได้เลยนะคะ
แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มไฟในทางเท้าในพื้นที่เสี่ยงในชุมชนได้เลย
ขณะที่คุณอมรพันธ์อุสุวรรณนะฮะ ผู้สมัครผู้ว่ากทมหมายเลขยี่สิบนี่ฮะบอกว่า
สิ่งแรกที่จะทำนะครับถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทม ก็คือเรื่องการจ้างแรงงานนะ
ที่ไม่จำเป็นต้องมีทักษะอะไรมาก
มาปรับปรุงทางเท้าถนนหนทางที่มีปัญหา
ผลที่ออกมาเธอเชื่อว่าจะได้สองต่อ
คือทำให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนับพันคน
และช่วยแก้ปัญหาทางเท้าซึ่งเป็นปัญหาที่คนกรุงเทพ
อยากให้แก้ไขมากที่สุดด้วย
เราจะเข้าไปดูถนนหนทางเราจะเข้าไปซ่อมฟุตบาทตรงนี้มันใช้ skill ในการก่อสร้างเพราะฉะนั้นต่อให้คุณไม่ได้มี skill ในการทำงานคือไม่มีไม่มีฝีมือแรงงานที่สูงเนี่ยตรงนี้เอามาฝึกได้ เหลืออีกสิบแปดวันนะฮะเลือกตั้งผู้ว่ากทม.
ใช่ค่ะก็นำข้อมูลเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจ